ยังจำชื่อของไซสนะได้ไหมคะ

คนแรกเลยที่เป็นข่าวใหญ่โต
ในเรื่องของยาเสพติดที่ไปถูกบุกจับที่

นัดคำฟังพิพากษาคดีที่
พนักงานอายการเป็นโจทย์ฟ้องนายไซสนะ
แก้วพิมพาเจ้าพ่อค้ายาเสพติด

จำเลยในความผิด

วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก กันยายน ปี สองพัน

แล้วก็พวกอีกหลายคนที่ยังไม่นำตัวมาฟ้องเนี่ย
ร่วมกันสมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไป
แบ่งหน้าที่กันทำในรูปแบบขบวนการเครือข่ายยาเสพติด
นายไซสนะกับพวกที่อยู่ในสปปลาวเนี่ย
ร่วมกันจัดหาเม็ดแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้า
และจัดหาเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการลักลอบขนส่งลำเลียงยาเสพติด
แล้วก็จัดหารถยนต์สำหรับซุกซ่อนยาเสพติดจำนวนสองล้านสามแสนเมตร
เอาไปส่งให้กับเครือข่ายทางภาคใต้ของไทยแล้วก็มาเลเซียค่ะ
โดยสารอาญาพิพากษาประหารชีวิตนายไซสนะแก้วพิมพา

เป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองฐานสมคบกันค้ายาเสพติดหนึ่งล้านเมตร
แต่ว่าคำให้การในชั้นสอบสวนเนี่ยจำเลยให้การเป็นประโยชน์
ก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสามคงเหลือเป็นจำคุกทั้งสองตลอดชีวิต
แล้วก็ให้นับโทษนายไซสนะต่อจากยาบ้าคดีแรกจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านเมตร
สารตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตไปแล้วด้วย
ส่วนนายรัชพลหรือว่ากิมเล้งสารพิพากษายกฟ้องนะคะ